คุณไปที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะร้านนี้เนี่ยมันมีไอเดีย
เมนูอะไรต้องไปร้านนี้ค่ะนี่แหละคุณว่าอันนี้คือเมนูอะไร ข้าวมันแล้วไก่อยู่ไหนอะ มีหมูแดง หมูกรอบ โอ้ นี่ไงไก่ ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ เออมีกุนเชีย ง
หลายอย่างมากอะคุณคือเอาจริงร้านนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ไป
เข้าร้านแล้วอุ้ยมันน่ากินทุกเมนูเลยไม่รู้จะสั่งเมนูอะไรดีนะคะ
ทางร้านก็เลยมีทางเลือกใหม่ นั่นก็คือเมนูข้าวมันไก่แฟนซีนั่นเอง
คือมีทั้งไก่ต้มน้ำปลาไก่ทอดหมูแดงและหมูกรอบแถมมาด้วยเครื่องเคียง
เป็นกุญเชียงกับไข่ต้ม แยกน้ำราดใส่ถ้วยมาอีกต่างหากนะคะ โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นเมนูสุดคุ้มไม่ต้องคิดเยอะค่ะ อะสั่งไปแล้วกัน ครับ
ข้าวมันไก่แฟนซีจานเดียวได้กินครบทุกเมนูจ้า
เขาก็เลยบอกว่าเอารวมมิตรเราก็ความความรู้สึกเออดีเนอะ
แต่ว่าทำยังไงจะให้ชื่อมันเป็นที่โดดเด่น
ก็เลยก็เลยไปเหมือนกับว่าให้ลูกค้า ใครจะ
ชื่อไหนที่สมควรจะเป็นจะเป็นเมนูนี้

เด่นของร้านเลยก็จะเป็นข้าวมันไก่แฟนเออข้าวมันไก่สองแควซึ่งเป็นชื่อของเมืองพิษณุโลกด้วย เอ่อ
จากนี้นะคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีนะคะ
ร้านข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาจ่าตุ

นั่นก็คือการนำใบตองมารองอาหาร
แล้วก็นำใบตองมาห่อใส่อาหารสำหรับ
คนที่สั่งทานกลับบ้านด้วยเนี่ยถ้าทานที่ร้านก็จะมีใบตองรองบนจานอีกชั้นหนึ่งนี่
ไม่อิ่มก็กินใบตองเข้าไปด้วย เออใช่ก็อิ่มเลยแหละทีเนี้ยเนาะ ไม่ได้นะ ใบตองทาน ไม่ได้ สวยเฉย แต่ไอเดียเขาดีไอเดียเขาดี
มาดูราคากันหน่อยราคาก็ไม่แพงคุณผู้ชม
เริ่มต้นกันที่จานละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

ถ้าใครอยากทานข้าวอยากทานก๋วยเตี๋ยวด้วย

เอาเส้นกับก๋วยเตี๋ยวรวมกัน
กินแยกเถอะถ้าจะอย่างนั้นอะ โอ้แต่เหมาะมากพาสาวๆไปนะเพราะส่วนใหญ่มักจะนึกไม่ออกจะทาน
อะไรจะกินอะไรดีก็แล้วแต่ดิแล้วแต่เลยเพราะฉะนั้นเอาไง
เออประมาณนั้นครับกินใบตองเข้าไปด้วยนะ